สำหรับใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเด็กเล็ก
โดยเฉพาะคุณครูโรงเรียนอนุบาลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่าง
อย่าให้ลูกของคนอื่นที่เขามาฝากแล้วก็ไว้ใจคุณ

มีเด็กค่ะหัวไปติดอยู่ในเครื่องเล่นแบบนี้ค่ะ
และติดอยู่แบบนี้น้องร้องด้วยความเจ็บปวดเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณครูเองตอนแรกก็พยายามที่จะช่วยเหลือด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายคุณครูก็ช่วยไม่ได้แล้วน้องก็ยิ่งร้องดังขึ้น

ถึงมือกู้ภัยค่ะมาถึงเนี่ยนะคะ
ภาพเนี่ยเป็นภาพที่ถ้าเราไม่เบลอนะมันจะเป็นภาพที่ค่อนข้างหน้าหวัดเสียว
กระทบกระเทือนจิตใจโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะคะ
เพราะว่าศีรษะของน้องคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสามขวบค่ะ
ไปติดขัดอยู่กับราวจับปีนขึ้นสะพานโค้ง
ครูต้องเอาเก้าอี้มานั่งเนี่ยแล้วก็พยายามช่วยขยับ
หัวทีละนิดทีละนิดแต่ก็ทำไม่ได้สุดท้ายถึงมือกู้ภัย
กู้ภัยมาค่ะมาเลยเครื่องตัดทางทางเหล็กออกแล้วถึงเอาเด็กออกมาได้ปลอดภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามเด็กเล่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่ง
อำเภอพระนครศรีอยุธยา
สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงที่มันเกิดเหตุเป็นพักเที่ยง
เด็กรับประทานอาหารเสร็จแล้วเขาก็ต้องมาย่อยกันหน่อย
ก็คือการเล่นเครื่องเล่นนี่แหละมันมีเยอะแยะเลย
จู่ค่ะได้ยินเสียงเด็กร้องจากขึ้นมาเลย
คุณครูตกใจวิ่งไปดูมันต้องมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ร้ายจริงเนี่ยน้องหัวไปติดอยู่ในเครื่องเล่นเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านป้อมบอกว่าที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุกับเด็กพลัดตกลงมาเหมือนกัน
แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกขนาดนี้ที่หัวน้องเนี่ยไปติดอยู่กับเครื่องเล่นเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ จะต้องมีการสำรวจใหม่แล้วล่ะ
เครื่องเล่นต่างว่าชิ้นไหนมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้บ้างค่ะ